ยังอยู่ที่วัดค่ะทีนี้ไปกันที่วัดอำภาวันบนเกาะพงัน
เป็นเรื่องของนกเขาที่อยู่ในวัดจริงแล้วมีเป็นพันตัวนะคะ
แต่ว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

แล้วสังเกตอาการแต่ละตัวมีชักกระตุกด้วย

หลวงพ่อเป็นห่วงว่าจะเป็นโรคร้ายแล้วจะติดมาถึงคนหรือเปล่า

ประสุทธิ์บอกว่าไม่ค่อยว่างประชุมอยู่
คืออยากให้เข้ามาตรวจสอบแหละแต่แต่บอกแบบนี้
ประสุทธิ์บอกว่าไม่รับบ้างบางทีก็บอกประชุมบ้าง

หลวงพ่อก็เลยจัดการด้วยการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ

ที่พระครูวินัยทรสุรศักดิ์ปัญญาวโร
เจ้าคณะตำบลบ้านใต้อำเภอกเกาะพังงันจังหวัดสุราธานีค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ก็คือวัดอำภาวันนะคะ

ข้อความประสุทธิ์อำเภออยู่ไหน
ถามกี่ครั้งกี่ครั้งก็ประชุม
นกตายเป็นร้อยโทรไม่รับอยากให้มาตรวจดูมั่ง
หลังจากที่เจ้าอาวาสวัดอำภาวันโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้
มีญาติโยมค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็น
หรือว่าคอมเมนต์เนี่ยนะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตเป็นจำนวนมาก
บางรายตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์
รายก็เป็นห่วงมีความกังวลเกี่ยวกับนกเหล่านี้นะคะ
บอกว่าน่าจะป่วยเป็นไข้หวัดนกหรือเปล่า
หรือว่าเกิดโรคอฮีวาในนกหรือเปล่า
และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลงพื้นที่เข้ามาตรวจสอบให้หน่อยนะคะ
ซึ่งพระครูวินัยทรสุรศักดิ์เปิดเผยว่า
วันที่ผ่านมาท่านสังเกตเห็นนกเขาหน้าที่อาศัย
ปกติเขาอาศัยอยู่ในวัดเป็นพันตัวเนี่ย
บางตัวมีอาการคล้ายอ่อนเพลีย
เนี่ยยืนเป็นนกป่วยแบบนี้นะคะบางคนมีบางตัวขออภัย

รวมแล้ว ห้าถึงหก วันที่ผ่านมา
ตายไปประมาณหนึ่งร้อยตัวนะคะ

ต้องช่วยกันเก็บซากนกเขาที่ตายเนี่ย

ได้แจ้งไปยังประสูจัตว์อำเภอกเกาะพงัน
แต่ว่าทางประสุทธิ์ก็บ่ายเบี่ยงนะคะ

ให้เร่งมาตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อย
หาสาเหตุการตายของนกเหล่านี้ให้หน่อย

ญาติโยมและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปที่วัด

ที่ตายลงมากขึ้นเพิ่มเติมทุกวัน

หากมีเชื้อไข้หวัดนกก็อาจจะ
ติดต่อจากนกไปสู่คนได้

ปกติสัตว์ปีกถ้าตายลงโดย
สาเหตุดูแล้วผิดปกติเนี่ยมันก็ควรจะ

อย่างที่เราทราบกันดีไข้หวัดนกก็มี
แล้วมันก็สามารถติดต่อมาถึงคนได้
นี่ ห้าถึงหก วันผ่านไปแล้วนะ ค่ะ อ่า